ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เป็นเรื่องเศร้าเรื่องสลดที่เกิดขึ้น
แล้วก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งถึงสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ
ศัสดีหนุ่มร่างกายแข็งแรงไปออกกำลังที่ ลานกีฬาในตอนเช้า
ปรากฏว่าหมดสติค่ะหัวฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางลานกีฬาค่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาคิดว่าเขาออกกำลังในท่านอนอยู่

สงสัยอีกทีนึงว่าทำไมนานจังเลย
เข้าไปดูปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ

ตอนหกโมงประมาณหกโมงครึ่งนะคะที่ลพบุรีค่ะ
ก็ตำรวจก็ไปนะคะไปตรวจสอบเหตุการณ์
มีคนเสียชีวิตในลานกีฬาหน้าศาลเจ้าพ่อโคกสำโรง
ผู้เสียชีวิตคือหม่อมหลวงอานนนัทสิ สิริวงศ์นะคะอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาว
พบว่ากลางศีรษะมีบาดแผลชะกันยาวประมาณสิบเซนติเมตร
มีเลือดแห้งกรังคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เพราะว่าตัวนาฬิกาสมาร์ทวอชที่เขาสวมเนี่ยหยุดเดินไปเมื่อตอนตีห้าสี่สิบห้านะคะ
ชาวบ้านที่พบศพเนี่ยเล่าบอกว่าเขาเห็นผู้ตายนอนหงายแบบนี้
ตั้งแต่เช้าก็คิดว่าออกกำลังแล้วอยู่ในท่านอน
จนเขาไปไหนต่อไหนแล้วกลับมาก็ยังเห็นอยู่ท่าเดิม
ก็เลยเดินเข้าไปดูแล้วก็พบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ
พ่อตาของผู้เสียชีวิตเล่าว่าลูกเขยเป็นศัษฎีอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มาพักผ่อนช่วงสงกราน
เป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ค่ะ

เช้าเย็นก็จะไปออกกำลังกายไม่มีโรคประจำตัวด้วย
แต่ก็ที่อำเภอโคกสำโรง
อากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันมาหลายวันละ
ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆเนี่ยสูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาได้เลย
ก็คาดว่าจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ร่างกายอาจจะขาดน้ำและอุณหภูมิร่างกายสูง
ก็ทำให้วูบแล้วศีรษะไปกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจก็นำร่างส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลโคกสำโรงนะคะ
แล้วก็ถ้าหากญาติต้องการส่งสถาบันนิติเวช
ทางสมาคมกู้ภัยก็จะช่วยอำนวยความสะดวก